หวัดเพชรบูรณ์ ก็มีการจัดกิจกรรมวันภาษาไทยแห่งชาติ เพชรบูรณ์
เด็กนักเรียนก็ทำอะไรกันไปดูหน่อยค่ะ
นี่เป็นไง น่ารักน่าเอ็นดูไหม ไอ้เด้อ

เขาทาปากแดงแบบนี้เขาแต่งตัวเป็นเงาะไงเงาะป่า
จัดกิจกรรมกันสนุกสนานเลยนะคะ
ที่โรงเรียนบ้านเนินมะค่าจังหวัดเพชรชบูรณ์ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
วันภาษาไทยแห่งชาติเด็กเขาก็มาทำกิจกรรมกัน
จัดกันที่หอประชุมโรงเรียนบ้านเนินมะค่าหมู่สาม
ตำบลบัววัฒนาอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรชบูรณ์นะคะ
ทางผู้อำนวยการโรงเรียนเป็นประธานเปิดกิจกรรม
มอบรางวัลพร้อมประกาศนียบัตรให้แก่นักเรียนที่ชนะการประกวด
เนื่องในกิจกรรมวันภาษาไทยแห่งชาติประจำปี
พันห้าร้อยหกสิบหก นี่มีน้องๆหนูๆหลายคนนะคะที่ได้รับรางวัล
การจัดกิจกรรมแบบนี้ก็เป็นการส่งเสริม
และพัฒนาศักยภาพของนักเรียน

แล้วก็ให้มีผลสำริดทางการเรียนในระดับที่สูงขึ้น
ไม่แค่การประกวดการแข่งขันเท่านั้น
ยังมีการโชว์การแสดงของน้องด้วย
ไอ้ที่จะเห็นต่อไปนี้นี่แต่งตัวมาเป็นเงาะป่า
บอกเลยว่าแต่ละคนเต็มคาราเบล

เป็นกิจกรรมที่น้องมีความสุข

แล้วจากการที่ได้สอบถามเด็กน้องเนี่ยนะคะ
ถามเงาะป่าปกติเงาะป่าตัวสีอะไรเด็กชายชนะ

เงาะโรงเรียนเงาะป่าหมายถึงเงาะในวรรณคดี

แต่ว่าเงาะเด็กวันนี้เนี่ยเงาะที่มาเป็นวันนี้สีขาวเงาะตัวขาว
น้องเขาบอกว่าสาเหตุที่แต่งกายเป็นโทนสีขาว
เพราะอยากเป็นเงาะรุ่นใหม่ในปี สองพันยี่สิบ
อยากจะเปลี่ยนจากเงาะดำมาเป็นเงาะขาวแทน
เออเพราะถ้าหากว่าเป็นเงาะดำแปลว่า เงาะมันเน่า ว่า

ผมว่ามีจินตนาการดีนะ ถูกต้องแล้วหลังจากเสร็จกิจกรรมแล้วนะ
เด็กก็ล้างหน้าล้างตาเรียบร้อยเปลี่ยนเป็นชุดนักเรียน

เอามาให้ดูกันสำหรับกิจกรรมของน้องนักเรียน

อันนี้เพื่อนเด็กชายชนะเหรอคะ?
เออ อยู่ในแก๊งเดียวกัน
อย่าให้เห็นนะว่าไปเต้นกับเพื่อนอยู่หลังห้องน้ำ สนุกสนานแบบนี้อุ้ยแต่ครูว่า ครูครูหมดเวลาแล้ว อ้าว หมดเวลา
ครูต้องไปสอนห้องอื่นแล้วหมดคาบภาษาไทยของครูแล้ว แต่เดี๋ยวครูจะกลับมาใช่ไหม
เดี๋ยวครูจะมาอีกก็ครูยังมีต้องสอนพวกเธออีก เดี๋ยวครูไปก่อนนะหมดเวลาแล้ว อ๋อได้ค่ะครู